ของการช้อปปิ้งออนไลน์เชื่อว่าน่าจะมีคุณผู้ชมไม่น้อยละ

เราสั่งมาพอได้ของมาแหมดีใจตื่นเต้น
เปิดออกมาอะไรวะเนี่ย
อืม อะไรวะเนี่ยแล้วมีลุงคนหนึ่งฮะ
เขาก็เจอแบบนี้ของไม่ตรงปก
ถามว่าลุงจะไปเอาเรื่องเอาความกับใคร
ดันไปเอาเรื่องกับคนส่งของครับ
เกี่ยวอะไรกับผมอะ เอาตังค์คืนมาดิ
เอาตังค์ขึ้นมาทีนี้ ลุงจะมาทำอะไรผม

ลุงจะเอาตังค์คืนให้ได้เลยฮะเออก็ทวงกับ
พนักงานส่งของพนักงานส่งของบอกเอ้ยแล้วมาทวงอะไร
กับผมผมไม่เกี่ยวผมไม่ได้มีอะไรผิดซะหน่อย
ลุงบอกลุงต้องเอาตังค์กินข้าวนะเอาตังค์คืนมา
แล้วตอนหลังลุงอาจจะเสียงเบาลงบ้างเหมือนจะอารมณ์เย็นลงนิดนึงนะฮะ
เรื่องของเรื่องเนี่ยคือลุงเขาก็ไม่รู้ไงไม่รู้ว่าจะต้องไปเอาผิดจากใคร
จริงแล้วคือควรจะเอาผิดกับคนที่ลุงไปสั่งของด้วยนี่แหละฮะ
แต่ดันมาเอาเรื่องกับคนส่งของ แต่มุมหนึ่งคุณผู้ชมก็สงสารลุงเหมือนกัน
ไอ้ของในกล่องอะราคาทั้งสองพันครับ แล้วทั้งคู่นะจริงๆไม่ใช่คู่กรณีกันเลยอะ ค่ะ
แต่ดันต้องมาทะเลาะกันเอง ก่อนหน้านั้นพนักงานเขาบอกเขาเตือนลุงแล้วนะ
ว่าจะเอาจริงหรือเปล่าของนี้ แต่ลุงตัดสินใจจ่ายเงินแล้วก็รับของมา
ทีนี้พอรู้ว่าอ้าวโดนหลอกของไม่ใช่ที่สั่งนี่ แทนที่จะปรึกษาคุยกับคนส่งของดี
ก็จะมาเอาเรื่องเอาความตามมาโวยวายมาทวงเงินกับคนส่งของ
ก็เลยเป็นอย่างคลิปที่เห็นนี่แหละเถียงกันลั่นเลย
สุดท้ายครับ คนส่งของนั่นแหละฮะเป็นคนรับหน้าที่โทรไปแจ้งบริษัทต้นสังกัดถึงเรื่องที่มันเกิดขึ้น
แล้วก็คืนเงินให้กับลุงในคลิปไปครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าคุณผู้ชมเจอเรื่องแบบนี้นะ
ฝากไว้ด้วยครับมีสายด่วนทุกปัญหาออนไลน์อ่าคุณโทรไปได้นะหนึ่งสองหนึ่งสอง
อันนี้เป็นเบอร์ของกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมที่เขาจะช่วยเหลือเรื่องถูกหลอกออนไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับ